จักรยานยนต์ที่มีวัยรุ่นขี่
แล้วก็มีรถตำรวจเนี่ยไล่ตามค่ะ

คุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วย
ไปดูกันก่อนค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น มันไม่ยอมจอดด้วย แล้วยิงได้ไงอะปืนจริงอะน่ะ อ่าไม่ยอมจอดด้วย

อุ้ยย้อนสอนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ชนรถบัสตายห่าเลย
อุ้ยสูงกูละเสียว
เอาคือไปขับย้อนหาเขาวันนั้น
ดูดูมันดูตำรวจ
ดูไปแล้วก็ลุ้นพร้อมกับคนถ่ายคลิปไปนะคะ
กลัวว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขี่หนีตำรวจแล้วก็ย้อนสอนรถมาเนี่ย

แล้วก็อย่างที่บอกภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่ไล่ล่ากันดู
ไม่รู้ว่าวัยรุ่นสองคนนี้ทำอะไรผิดมา

ตำรวจก็เหมือนว่าจะมีการขู่ยิงด้วยนะคะ
แต่วัยรุ่นที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีก็ไม่ยอมจอด
แล้วดูนะคะเห็นไปพร้อมกันเนี่ย
ถึงกับยอมเสี่ยงตายวิ่งสวนอยู่ในเลนขวาสุดทึ่งรถ
ทำความเร็วคือเรียกว่าแบบพลาด
ชนกับรถที่วิ่งมาน่าจะถึงกับชีวิตแน่นอนนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ระบุว่าเกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็บอกว่าวัยรุ่นที่ขี่รถ
หนีตำรวจสองคนนี้ก็หนีไปได้คือหนีไปได้จนเลี้ยวเข้าซอยอะ
จากนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เนี่ยต่อจากนั้นจะเกิดอะไร
จะเป็นยังไงเกิดขึ้นทั้งสองคนจะถูกตำรวจจับหรือเปล่า
แต่ก็เอาคลิปมาลงอะนะคะชาวเน็ตบอกว่ายิ่งขี่หนี ตำรวจแบบเนี้ย เปิด ยิงคู่เลย
ตำรวจก็ยิ่งขี่ตามสิเพราะถ้าไม่ทำอะไรผิด
ก็คงไม่หนีแบบไม่คิดชีวิตแบบนี้ค่ะอะเดี๋ยวคงจะตามกันต่อนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นแล้วสุดท้ายถูกจับหรือเปล่า